ตอนนี้ยังไม่รู้กำหนดหมายกลับบ้านที่แน่ชัดครับ แต่ที่สำคัญคือทุกคนไม่มีค่าอาหารครับ
ทางบริษัทเขาไม่ได้จ่ายค่าอาหารครับ เงินเดือนก็ยังไม่ออกครับ
ปล่อยปละละเลยครับ ห้องนอนก็เบียดกันอยู่ครับ
มาเมื่อคืนนี้อีกสามสิบแปดคน ตอนนี้ก็ลำบากมากเลยครับ
ตอนนี้ไม่รู้ทิศทางนะครับเนี่ย วอนพี่นักข่าวช่วยด้วยครับ
รวมกันแล้วก็เป็นร้อยกว่าคนนะครับ นายจ้างไม่รับผิดชอบครับ
นี่ครับคือความเป็นอยู่ของแรงงานไทยครับมีแต่ช่างฝีมือทั้งนั้นนะครับ
วอนสื่อต่างๆช่วยด้วยครับ ขอบคุณมากครับ

เกิดขึ้นในวันนี้หมายถึงว่ามีการร้องเรียนอย่างเป็นทางการต่อหน่วยงานในประเทศไทย
ให้ช่วยเหลือคนไทยเนี่ยอย่างเป็นทางการคือวันนี้ โดยคนที่ไปร้องก็คือทนายความสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะคะ
เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นกับคนที่ไปทำงานอยู่ที่สหรัฐอรับอิมิเรสนะคะ
ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คน บางคนได้กลับมาแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่ยังอยู่ที่นั่น
ปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่าจ้างไปทำอย่างหนึ่ง
แต่จริงแล้วสิ่งที่ให้ไปทำเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีปัญหานะคะเรื่องของการจ่ายเงิน
เรื่องของการจะขอกลับนะคะรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะให้เล่าในรายการ
แล้วก็จะมีการโฟนอินคนที่ได้กลับมาแล้วด้วยกับภรรยาของคนที่ยังไม่ได้กลับ
เรื่องนี้มีความเปราะบางนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็พยายามจะเอื้ออำนวยต่อการดำเนินการอย่างเป็นทางการ
มากกว่าเอามาอยู่ในรายการนะคะคือถ้าอะไรพูดได้พูดในรายการ
อะไรยังไม่ควรพูดและจะง่ายต่อการทำงานมากกว่าอันนั้นเก็บไว้ก่อนนะคะ
ในส่วนของวันนี้เองเนี่ยทนายสงการไปร้องเนี่ยนะคะเอาเอกสารที่ไปร้องเนี่ย
คือคือเหมือนกับร้องผู้บังคับบัญชาทุกส่วนเลยของตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็ผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมือง
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะคะแล้วก็ตำรวจภูทรทุกภาค
เนี่ยค่ะที่ไปร้องทั้งหมดทีนี้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยทนายสงการจะรู้เยอะที่สุดนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเสริมเข้ามาทีละคนในรายการ
วันนี้เราคุยกับประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ

ดิฉันไม่เคยคุยกับทนายสงการแบบนี้เท่าไหร่นะ

เอาจนถึงตอนนี้เนี่ยตกลงมีคนที่ได้รับการช่วยเหลือ
หรือว่าดิ้นรนที่กลับมาได้แล้วที่เมืองไทยเนี่ยทั้งหมดกี่คน
บอกว่าดิ้นลนกลับมาเองโดยมีการบังคับข่มขู่ว่า
ถ้าพวกแรงงานไทยจะกลับมาประเทศไทยเนี่ย
ถ้าคุณไม่เซ็นยินยอม หรือเซ็นในลักษณะว่าไม่ติดใจใด ๆ ทั้งสิ้นอีกเนี่ย

แต่มีแรงงานไทยบางคนที่เซ็นด้วยความจำใจ
เช่นปกติเราเซ็นด้วยมือขวาแต่มีแรงงานไทยในกลุ่มคนหนึ่ง
เซ็นด้วยมือซ้าย เพื่อ ให้กลับมาประเทศไทยได้ เพื่ออะไร คะ
มันช่วยยังไงคะเซ็นมือซ้ายกับเซ็นมือขวา
หนึ่งน้ำหนักหมึกเวลาเราเซ็นมือขวามือที่ถนัด
น้ำหนักหมึกจะคมและน้ำหนักหมึกเสมอกัน
เซ็นมือซ้ายหากเราเนี่ยไม่เคยเซ็นน้ำหนักบึกจะไม่สม่ำเสมอ
และลายมือชื่อจะแตกต่างกัน
คืออันนี้คือวิธีเอาตัวรอดของคนที่ได้

พอลงจากเครื่องปุ๊บเขาก็ให้ทนายฟ้องต่อสารทันที
เรียกค่าเสียหายเรียกฟ้องร้องทางแพ่งทางละเมิด
ปรากฏว่านิติบุคคลนั้นเมื่อเป็นจำเลย
ก็มีการคืนเงินให้กับแรงงานไทยคนนั้นบางส่วน
เดี๋ยวนะคือถ้าดูจากข้อมูลรายละเอียดของข่าวเนี่ยนะคะ
คนงานไทยที่ไปติดอยู่ที่ดูไบ
เนี่ยครับร้อยกว่าคนร้อยกว่าคนครับ

รวมกันรวมกันแล้วก็

ก็คือหนึ่งจะกินก็จะไม่มีจะกินเลยครับ
ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าเขาเอาเงินมาวางกับพื้นเลยนะ

คนมีเท่าไหร่เอามาลงขันไปซื้อปลากระป๋องไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

เดี๋ยวคือเขาได้ทำงานแต่ไม่ได้ค่าจ้าง
หรือไม่ได้ทำงานหรือมีปัญหาอะไรตอนนี้
พื่อเห็นภาพท่านผู้ชมตามมาดูนะครับ
เขาเนี่ยไปสมัครตำแหน่งช่างเชื่อม

เสียเงินเสียทองแล้วเสียเข้าหัวในการเดินทาง
ทำงานที่ประเทศดูไบ ค่ะ ตกลงตำแหน่งช่างเชื่อมอัตราเงินเดือนตามที่หวังไว้
แต่พอไปทำในพื้นที่

และที่สำคัญเงินจ่ายไม่เป็นตามกำหนด
ดังนั้นเขาก็เกิดเอฟเฟกต์สิครับว่า
คุณตกลงกับฉันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
คุณบอกว่าตำแหน่งช่างเชื่อมอัตราเงินเท่านั้น
แต่พอไปถึงตรงที่ประเทศดูไบไม่เป็นตามตกลง
จึงเกิดปัญหาขึ้นเมื่อคนไทยเกิดปัญหาเขาก็คุยกัน
เพราะเขาเสียเงินเสียทองไปฝึกฝีมือ

เมื่อเกิดรวมกลุ่มทำให้นิติบุคคลหรือผู้แทนบริษัท
หรือเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนที่เกี่ยวข้อง
ไปบอกเขาว่าถ้าคุณมีปัญหา
คุณจะไม่ได้กลับประเทศ เพราะยึดหนังสือเดินทางพาสปอร์ตเอาไว้
แต่ถ้าเกิด คุณอยากกลับ อืมค่ะ
คุณเซ็นเอกสารไว้แล้วคุณจะได้กลับ
และต้องเสียเงินค่าใช้จ่าย สามหมื่น กว่าบาทครับ
ที่บอกให้เซ็นเอกสารเนี่ยเป็นเอกสารเหมือนกับว่าไม่ติดใจจะเอาความใช่ไหมคะ
ประมาณในลักษณะดังกล่าวนี้นั้นครับ อ่า

กว่าคนที่ว่านี้ไปที่เดียวกัน

โดยไปตำแหน่งทำงานเดียวกันด้วยไหมคะ
ก็คือที่เขาแจ้งมาตำแหน่งช่างเชื่อมเป็นหลัก

ก็คือหนึ่งเสียเงินเสียทองให้กับบริษัทจัดหางาน
โดย หน่วยงานที่กำกับขึ้นอยู่กระทรวงแรงงาน

เอ่อบริษัทเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องถาม

ถูกต้องครับขึ้นต้องขึ้นทะเบียนกับทางกระทรวงแรงงาน

มีทะเบียนกับกระทรวงแรงงาน

แล้วการไปครั้งนี้เนี่ยก็ตามกฎหมาย

มีแต่เพียงในสัญญาที่ทำกับแรงงานแต่ละลาย
อัตราค่าตอบแทนเนี่ยมันจะไม่ตรงตามจริง
ยกตัวอย่างในสัญญาระบุหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

แต่ความเป็นจริงแล้วประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน หรือ หนึ่งแสนบาทค่ะ

การไปคราวนี้ก็ไปแบบถูกต้อง ถูกต้องครับ
เป็นฝีมือแรงงานแล้วด้วย เป็นฝีมือแรงงานมีกัน
พอไปถึงแล้วเนี่ยที่มันมีปัญหาคือ
ตำแหน่งไม่ตรงตามที่โฆษณาอวดอ้างต่อประชาชน
พอตำแหน่งไม่ตรงมันเลยมีผลกับเงิน
เงินเดือนด้วยครับอัตราค่าตอบแทน
มีไหมคนที่ไปแล้วตำแหน่งตรงแต่เงินไม่ตรง
ที่ร้องมาส่วนมากเนี่ยไม่ตรงแล้วถึงรวมตัวกันครับ

อ้าวก็เดี๋ยวตอนแรกสมัครไปเพื่อเป็น

ไม่ช่างเชื่อมโดยตรงตามที่ระบุไว้ในสเปค

เพราะเขาเวลาเขารับสมัครคน
แรงงานไทยเนี่ยเขาจะระบุสเปคเลยจะผิดสเปคไม่ได้
และที่สำคัญแรงงานกระซิบมาเมื่อสักครู่ส่งมา

ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายนายจ้างเนี่ย เขาจ่ายอยู่แล้ว
แต่บริษัทจัดหางานเนี่ยเรียกเงินค่าตอบแทน
ไอ้นั่นเขาไม่ว่ากันถ้า เขาสมัครใจและได้ค่าจ้างตอบแทน ค่ะ

แต่เมื่อไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนั้น
และที่สำคัญที่มันเจ็บปวดที่สุดที่เรารับไม่ได้
แล้วสื่อมวลชนทั่วประเทศรับไม่ได้ก็คือว่า
เจ้าที่รัฐบางคน ไปเกลี้ยกล่อมแรงงานไทยบอกว่า
เซ็นไปเถอะอย่าไปมีปัญหาอย่าไปมีเรื่องกับเขา

ถามเพิ่มบริษัทที่ไปทำที่ดูไบเนี่ย

แล้วเราเชื่อว่าต้องมีชาวต่างชาติเกี่ยวข้อง
เพราะว่าตำแหน่งงานต่างในต่างประเทศ

คือที่ฉันถามว่าบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทของคนที่นั่น
หรือว่าเป็นบริษัทที่คนไทยไปตั้งที่นั่น

ก็คือบ เป็นผู้ว่าจ้าง ริษัทที่นู่น อ่า
มาติดต่อแจ้งมายังหน่วยงานของรัฐของเรา
ทีนี้เรื่องเนี่ยนะคะพอมันเกิดขึ้น
เท่าที่ดูข้อมูลแล้วเนี่ยทนายสงการคนร้อยสามสิบกว่าเนี่ยไปเมื่อกลางปี

แล้วพอเรื่องเกิดขึ้นเขาติดต่อใครก่อน
เนี่ยมันเหมือนกับว่า ทางสุดท้ายแล้ว
เขาร้องสื่อหลายสำนัก
ร้องยังเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงาน
ไปเยี่ยมนะครับไปดูเอาปลากระป๋องไปให้

คนที่เข้าไปเอาเอาอาหารไปให้แล้วบอกจะช่วยเนี่ย

เดี๋ยวนะไม่ใช่เจ้าหน้าที่บริษัทจัดหางาน

ถูกของไทยของไทยนี่แหละครับ
บอกกำลังทำเรื่องอยู่ใจเย็น

ผมอยากให้เจ้าหน้าที่นั้นให้คิดเสมือนว่า
แรงงานไทยทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นญาติพี่น้องของคุณ

เขาไปทำงานถึงต่างประเทศเอาเงินเข้าประเทศ
แล้วอะไรที่ทนายสงการบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยต้องตรวจสอบเพราะมีเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้อง

วิญญาณของความเป็นคนไทยเห็นคนไทยเดือดร้อน
มันต้องพรุ่งพลาดรีบประสาน
รัฐบาลประสานผู้บังคับบัญชาเพื่อให้รีบช่วยเหลือ
มันจะไม่ใช่เป็นลักษณะว่าเอาเถอะเซ็นยอมไปเถอะ
หรือจะไปเอาความเขาหรือรอก่อน

บริษัทนี้เนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่รัฐ

เขาไม่เป็นกรรมการหรือถือหุ้น

อาจจะบรรดาเครือญาติญาติพี่น้อง

อันนี้ รู้แล้วมีหลักฐานชัวร์
หรือตั้ง ข้อสังเกตจากแรงงาน
จากแรงงานที่ไปเนี่ยแหละครับ
ส่วนมากรู้จักกันหมดเป็นเครือญาติกัน

ทนายสงการเดี๋ยวเราจะคุยกันกับ

ในการจัดการในเรื่องนี้

เดี๋ยวมีอีก อะไรนี่อะไรเรื่องอะไร ก็แรงงานร้อยสามสิบกว่าคนนะครับอยู่ที่
นั่นแล้วถามว่าลูกเมียเขาครอบครัวหนึ่งเท่าไหร่ เขาทุกข์ร้อนแสนสาหัสขนาดไหนครับ ค่ะ
เมื่อประมาณยี่สิบสามตุลาผมบอกว่าเดี๋ยวให้ผ่านพระราชพิธีสำคัญก่อน

เราได้ข้อมูลปุ๊บเราจึงรีบประสานสื่อมวลชนทุกสำนักทุกคนมีข้อมูลหมด

เราเห็นว่าเรื่องนี้เขาบอกมีตอใหญ่
จนเป็นวันนี้ที่เชิญสื่อทุกสำนัก พร้อมใจกันเปิดโปงและขุดตอออก
เดี๋ยวนะ ต่อเนี่ยเจอไม่แปลก

คือต่อใหญ่มันเป็นกระบวนการที่คอยช่วยเหลือกันอยู่

หน่วยงานที่จะสามารถพิสูจน์

ต้องให้ปปงให้ทางเลขาธิการปปงตรวจสอบเส้นทางการเงิน

ตอนนี้แรงงานไทยที่ไปเมื่อกลางปีรวมกันแล้วประมาณ๑๓๐กว่า
ตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วกี่คนคะ?
ที่เราทราบเนี่ยแค่ไม่กี่ลาย
และอีกชุดหนึ่งหลังจากรู้ว่ามาร้องผมและเปิดโปงต่อสื่อมวลชน

แล้วมีแรงงานไทยเขาอาศัยปฏิพันธ์ไหวพลิบอัดเสียงไว้ได้

และที่สำคัญเขาพลาดตรงไหน
เจ้าหน้าที่ค้นตัวเจอคลิป

แต่เขาส่งมาให้ภรรยาที่กรุงเทพไปแล้ว

คลิปที่แรงงานอัดไว้ว่ามีเสียงเจ้าหน้าที่
เหมือนข้าราชการไทยใช่ไหมคะ
ไว้ส่งมาให้ภรรยาที่เมืองไทยแล้ว

เจ้าหน้าที่ค้นตัวเจอลบลบ

ประกอบการสืบสวนสอบสวน
เดี๋ยวที่ฉันคุยกับอดีตแรงงานไทยที่มาอยู่นะคะ

เป็นอดีตแรงงานไทยชื่อคุณสิริวัตรโสภา

คุณสิริวัตรตอนนี้อยู่กลับมาเมืองไทยกี่

ผมมาวันที่สิบเจ็ดกันยาครับ
กันยาไปอยู่ที่นู่นมากี่เดือนคะ
ยังไม่ได้ทำงานเลยไปเทรนมือเฉยครับ

คือพอเราไปจากเมืองไทยเราไปที่นู่นเรา

ต้องเทนมือแล้วก็สอบครับ
คือผมไม่ได้ใส่ถุงมือผมผมเทนมือในห้องสอบแล้วผมหิวน้ำ
ผมออกมากินน้ำข้างนอกครับ
ผมไม่ได้ใส่ถุงมือเขาก็มาด่าผม
ด่าผมก็แล้วก็ทำท่าจะตีผมอีกครับ
แล้วเขาก็ไปฟ้องว่าผมเป็นคนตีจะต่อยเขาครับ

โฟร์แมนคนไทยก็อยู่ด้วยกันครับเขาก็ไม่เชื่อครับ
เขาไปฟ้องที่ออฟฟิศว่าผมน่ะจะทำท่าจะต่อยเขา
เอาคราวนี้นะคะคือมันมีเหตุให้เราถูกปฏิเสธเนี่ยนะคะ
พอถูกปฏิเสธเสร็จแล้วเขาให้เรากลับแต่โดยดีตามปกติไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ให้นอนอยู่ห้องตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่เจ็ดกลับบ้านเลยครับ

นอนรออยู่ห้องยี่สิบเจ็ดวันครับได้กลับบ้าน

เขาก็คือเขาไม่รับเราทำงานแล้วใช่ไหมคะทำไมเขาถึงไม่ให้เรากลับอะคะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ผมไปถามทุกวันตั้งแต่เช้าทุกวันทุกวัน

มันก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นสองอาทิตย์ครับ

เชิญค่ะเชิญเชิญค่ะ
โทรไปปรึกษาแรงงานที่ดูไบเขาก็บอก
เขาบังคับให้ผมเซ็นในเอกสารที่ไม่ผ่านโปรนะ
เขาบอกถ้าไม่เซ็นเขาก็ไม่ยอมให้ผมกลับ
ง่ายครับทางแรงงานที่นู่นคนไทยนะครับเขาบอก
เดี๋ยวนะ เซ็นเซ็นไปเรื่องเรื่องจะได้จบครับ ค่ะ คุณ
คุณสิริวัตรเดี๋ยวฉันลองถามเพิ่มนะคะ
ที่บอกว่าพอพอเราไม่ผ่านแล้วเนี่ย
เขาให้เรานอนอยู่ห้องแล้วเราจะกลับแล้วเขาผลัดเราเนี่ยนะคะ
คนที่พูดกับเราเรื่องผลัดว่าให้รอให้รอเนี่ย

ทั้งคนไทยครับทั้งคนไทยทั้งแขกอินเดียครับ
ซุปเปอร์ไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าบอสแชมป์ครับ
เอาอย่างนี้เรียนถามถึงคนไทย
คนไทยที่พูดแบบนี้เหมือนกันเนี่ยคือเป็นค่าราชการ
หรือเป็นของเป็นของบริษัทจัดหางานคะ

เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้เองทางเงินค่าหัวค่าเดินทาง

ครับเขาบอกให้ผมเซ็นผมก็เลยเซ็นครับ
คุณสิริวัตรใช่ไหมที่ใช้มือซ้ายเซ็นนะคะ

สารทองคำครับ คุณคุณศิริวัตรคุณศิริวัตรเซ็นตามปกติเลยเหรอ ครับ

คุณสิริวัตรเซ็นเนี่ยเอกสารที่เขาให้เซ็น
เขาให้เซ็นว่าอะไรคะเราได้อ่านเลยไหมคะ
มันเป็นภาษาอังกฤษผมก็เห็นแต่อะไรไอ้
แล้วเขาอธิบายเราไหมว่าไอ้ที่เราให้เราเซ็นเนี่ยเขา
เขา พูดไหมว่าเอกสาร เขียนว่าอะไร ผม ผมถ่าย มาด้วยครับ

เขาบอกว่าไม่ผ่านโปรแล้วก็จะจะต่อย
ซุปอะไรเนี่ยผมก็ครับ อืม

เดี๋ยวให้ ค่ะ ผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำครับ
คุณสิริวัตรถ้าคุณสิริวัตรฟังฟังจากทีวี
คุณศรีวัตรต้องเปลี่ยนมาฟังจากโทรศัพท์นะคะ
รู้สึกว่าเราจะได้ยินกันช้ากว่ากันนิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวที่ฉันกลับมาคุยด้วยถือสายก่อนแป๊บเดียว
ทนายสงการคือที่คุณสิริวัตรเล่าเนี่ยคือ
ตัวเขาโดนปฏิเสธเอาล่ะจะถูกกล่าวหาว่ามีการทำร้ายอะไรก็แล้วแต่
แต่ทีนี้ที่นอนอยู่สองอาทิตย์แล้วที่บอกว่าให้รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวจะให้กลับเนี่ยนะคะ
มันมีอยู่สองส่วน ส่วนฝั่งฝ่ายนายจ้างกับสองเรื่องของซุปที่คอยดูแลแรงงานไทย
ก็คือตัวแทนของ ตัวของบริษัทจัดหางานเนี่ยนะครับต้องคอยไปดูแลเพราะว่า
เวลาเนี่ย ตัวแรงงานไทยได้ค่าจ้าง ก็ต้องมาจ่ายพวกนี้แหละครับที่ดูแล
นอกจากกินเรื่องของค่าหัวคิวแล้ว รายเดือน คือสารพัดที่ผมบอกว่าทำนาบนหลังคนเนี่ยมันเจ็บปวด อืม อืม
ในระหว่างคุณสิริวัฒน์คะในระหว่างที่นอนรออยู่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ค่าจ้างเลยใช่ไหมคะ

เพื่อนก็เอามาให้กินครับหุงข้าวกินเองกันครับ
เพื่อนคนอื่นที่สอบผ่านเอาอย่างนี้

ค่ะคุณสิริวัตรเพื่อนที่สอบผ่านแล้วทำงานเนี่ยเขาได้เงินตามปกติไหมคะ
เห็นตอนนั้นมันได้มันได้ไม่หมดครับ
เห็นคุยทางไลน์กันเขามันไม่ได้ไม่หมด
เขาหักค่าเทมือค่าอะไรก็ไม่รู้ครับ

บางคนไปเป็นเดือนยังสอบไม่ผ่านเลยครับเพราะว่าแขกมันแจ้งคนไทยครับ
เอาชิ้นงานของคนไทยไปให้แขกด้วยกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นในรายละเอียดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราได้คุยกันเดี๋ยวเราคุยต่อ
แต่ว่าเรียนขอกลับมาถามตรงนี้ว่า แรงงานไทยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็อยู่ด้วยกันร้อยกว่าคนทั้งหมดใช่ไหมคะ

สถานการณ์แต่ละวันมันเป็นยังไงคะที่ที่นู่นนะคะ
ก็ผมนอนอยู่แต่แคมป์ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
เพื่อนไปทำงานหมดตอนเย็นเขาก็กลับมาครับ
มีคนที่ เป็นอย่าง คุณสิ แล้วตอนนี้เพื่อนที่เพื่อนที่อยู่นู่นน่ะก็ก็รอกลับอยู่ครับเป็นร้อยคนครับ
มีคนที่อยู่ในลักษณะโดนรีเจคแบบคุณสิริวัตรหลายคนไหมคะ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
มีคนตามผมมาอีกครับที่ว่ามีปัญหาเขาไปนอนที่โรงแรมเขากลัวพา มีตามมา มาสามคนแล้วครับ มาครับมาทีหลังผมครับ
มีคนทยอยกลับมาแล้วก็จำเป็นต้องเซ็นเนื่องจากว่าหนังสือเดินทางแรงงานไทยทุกคนตอนนี้นะครับอ่า
กลับไม่ ได้ เขายึดไว้หมดเลยครับ เขายึด ไว้ตั้งแต่วันไปครับ
แล้วเอา เป็นข้อ ต่อรองว่าถ้าคุณไม่มีปัญหาคุณเอาพาสปอร์ตไปแล้วเซ็นยินยอมว่าจะไม่ติดใจเอาความใดๆทั้งสิ้นครับยึดตั้งแต่
ไอ้พวกนี้มันเก่งที่ดูไบไอ้พวกที่ทำกับคนไทยเนี่ย ผมอยากให้มันกลับมาประเทศไทย จะมีเจ้าหน้าที่ไปรอรับแล้วเอามาสอบปากคำ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องของคุณสิริวัตรอยู่ในลักษณะไหนคะคือคุณสิริวัตรฟ้องบริษัทหรือว่าอยู่แบบไหนคะ
คุณศิริวัฒน์เนี่ยยังไม่ได้ฟ้องแต่คุณประสานเนี่ยที่เซ็นคนละมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยได้มีการฟ้องร้องแต่คุณศิริวัฒน์เป็นพยานสำคัญที่จะต้อง ให้ความร่วมมือในเรื่องของการ ให้ถ้อยคำเป็นพยาน
เพราะว่ากระบวนการเหล่านี้ทำมานานไม่มีใครกล้าเปิดโปงผมถึงบอกว่าวันนี้ต้องชื่นชมพระท่านนายกรัฐมนตรีที่กล้าใช้มาตราสิบสี่และสื่อมวลชนทุกคนกล้าเปิดโปงทำให้ไอ้ตอเนี่ยที่มันฝังรากลึกกินแรงงานไทยมานานแสนนานมันจะได้ไม่กล้า
มีแบ่งกันกินอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวนะคะขอขอปิดท้ายที่คุณศรีวัลนิดเดียวทนายสงการ
เดี๋ยวเราคุยกันต่อคุณสิริวัตรคะ
ตอนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยนะคะ แรงงานไทยเนี่ยได้ติดต่อ
เจ้าหน้าที่หน่วยงานของไทยที่ดูแลคนไทยอยู่ที่นั่นบ้างไหมค
เขาก็ติดต่อตอนนั้นผมรีเจ็คตอนนั้นผมมีอยู่คนเดียวครับ
ตอนนี้เขาก็ติดต่อที่กรมแรงงานครับ อ่าแล้ว
แล้วเขาเข้ามาช่วยยังคะ
ตอนผมอยู่นะผมโทรหาแรงงานที่นู่น
เขาให้ผมเซ็นไปแล้วบอกเขาว่า
เขาทำตามขบวนการตามกฎหมายที่ดูไบ

รอรอไปก่อน เขาก็กำลังดำเนินการอยู่เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
คือเขาก็เข้ามาดูแลถูกไหมแต่เขาแนะนำเราแบบนี้ใช่ไหมคะ

มีเจ้าหน้าที่มาดูแลเรากี่คนคะ

แล้วตอนนี้ ตอนตอนผมโดนโดนคนเดียวอยู่ครับ
ยังคนไม่เยอะครับ ค่ะ

ไม่รู้ผมเห็นแต่เขามาบริจาค
นักธุรกิจที่นู่นเขามาบริจาคพวก
คือคน ไทย สงสารที่อยู่ที่ดูไบอาหาร แห้งครับ

มันน่าหดหูใจนะครับว่า

ไม่หมายถึงว่าเขารู้เรื่องเขาอะไรยังไงได้ไงคะ
คือคนไทยที่เป็นแรงงานเนี่ย
เขาก็จะมีพวกนายจ้างที่พอจะส่งภาษาคุยกันได้ว่า
คนไทยร้อยกว่าคนถูกลอยแพร่
เขาไม่มีจะกินไม่รู้จะพักยังไง
ดำรงชีพไข่ต้มใบเนื้อแบ่งกันเจ็ดคน

และโดนเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยลอยแพเนี่ยมันเจ็บปวด
ตอนนี้ผมอยากมากที่สุดเลยก็คือว่าต้องการรัฐบาลจัดการ
เอาร้อยสามสิบคนคนไทยมาก่อน
ส่วนบริษัทจะผิดไม่ผิดค่อยว่ากัน

ถ้าถ้าผิดต้องจัดการให้มันถอนรากถอนโคน
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องเขาตั้งหลายเดือนเนี่ย
เอาไปดองไว้เอาไปแช่ไว้
ต้องจัดการครับเมื่อคุณอยู่เป็นเจ้าหน้าที่

ต้องถามว่าขณะนี้อธิบดีกรมการกงศูนย์ท่านทราบหรือยัง

เอกอัครราชทูตไทยประจำดูไบ

ท่านนึกถึงว่าแรงงานไทยเนี่ย

แต่เขามีญาติพี่น้องมีลูกมีเมียอยู่ที่ประเทศไทย

เขารอว่าเมื่อไหร่สามีเขาจะกลับมา

คุณคิดบ้างไหมว่าเขาเดือดร้อน

รอวันและเวลาที่ภาครัฐสื่อมวลชนจะเปิดโปรงเหล่านี้

เดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับทนายสงการต่อแล้ว
ได้คุยกับภรรยาซึ่งสามียังอยู่

ส่งข้อมูลต่างมาอะไรมาประสานมาร้องต่าง
เขาไม่ได้ยึดไม่ได้ยึดโทรศัพท์ไม่ได้อะไรนะ
ก็คือส่งมาแต่พอรู้ว่าเป็นข่าวร้องสื่อ
เริ่มมีการมาคุมมาเฝ้า

กระซิบทางกองปราบปรามสอบสวนกลาง

พยายามพูดถึงมาตราสี่สิบสี่กับตอนนี้ที่มันมีข่าวในกระทรวงแรงงาน

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนแรกเราจะโฟนอินอีกสายหนึ่ง
แต่ว่าเวลาไม่พอให้ทนายสงการเล่าได้

คือเป็นภรรยาของหนึ่งในแรงงานที่ดูไบ
ที่เขาได้ร้องสื่อต่างและมีการข่มขู่ต่าง
เอาพฤติกรรมต่างๆที่เจ้าหน้าที่ไปกระทำกับแรงงานไทย
เขาส่งข้อมูลมาไม่ว่าคลิป ภาพเสียง มีไว้หมดแล้ว
ทนายสงการกำลังจะบอกเราว่าเป้าใหญ่ของทนายสงการคราวนี้เนี่ย
ไม่ใช่บริษัทเอกชนที่เป็นบริษัทจัดหางาน
ก็คือบริษัทเนี่ยเราฟังเราก็ให้ความเป็นธรรมกับบริษัท
แต่พฤติการเนี่ยมันน่าสนใจว่าทำไม แรงงานไทยตั้งร้อยสามสิบกว่าคน
ถึงประสบชะตากรรมเช่นเดียวกันครับ
ดิฉันฟังถูกไหมทนายสงการกำลังจะบอกว่าเป้าที่ใหญ่กว่า
และเรารู้สึกต้องการคำตอบเนี่ยคือ เจ้าหน้าที่ของไทยที่นั่น คือเจ้าหน้าที่รัฐ ที่นั่น
แล้วคุณรับเรื่องไว้คุณบอกใจเย็น
ก็เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องคุณไม่ใช่บีดามันดาของคุณหรือเปล่า
หรือเอาอย่างนี้ถ้าสมมุติเราลองเข้าใจเขาเนี่ยนะคะ
คือมันอาจจะต้องมีช่วงระหว่างการดำเนินการไหม

คืออย่างนี้ครับถ้ามีช่วงระเบิดอารมณ์การเขาก็ต้องบอกว่า
ไอ้เรื่องนี้นะระยะเวลากำหนดชัดเจน อ่า
แต่ไม่ใช่บอกว่าถ้าคุณไม่เซ็น คุณจะไม่ได้กลับ
เราได้เห็นเอกสารตัวนั้นที่คนไทยต้องเซ็นก่อนจะได้

อยู่ที่ท่านผู้บัญชาการสตมท่านสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่น
เพื่อนำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และผู้บัญชาการแต่ละภาคต่างๆหมดแล้วครับ

คนไทย ที่ไปที่ดูไบเนี่ยมันมีทุกภาค
เนื้อเนื้อหาในนั้นเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษถูกไหมคือเวลา
มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วมีคำร้องทุกข์เป็นภาษาไทย
ที่ยื่นผ่านเจ้าหน้าที่ของไทยที่อยู่ดูไบ
เนื้อหาเอกสารที่คนไทยต้องได้เซ็น
เพื่อจะให้ได้กลับมาบ้านเนี่ยเนื้อหาคืออะไร

ก็คือที่เขาแฟคมาอันที่สองเป็นหนังสือที่เป็นภาษาไทย
ที่มีการร้องทุกข์ต่างๆและมีประเด็นว่า ไม่ติดใจ ใดๆอีก
มันเป็นหนังสือทางการที่มันเป็นแบบฟอร์ม

มันเป็นแบบฟอร์มอยู่แล้วใช่ไหม

ไอ้ที่บอกว่าไม่ติดใจเอาความให้เขียนเองเหรอ
คืออย่างนี้ครับมันจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยคุย
แต่เผอิญเนี่ยแรงงานไทยเขามีปฏิภาณไหวพริบ

เขาคงนึกเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ระแวงระวัยอยู่แล้ว

ขนาดเขาประนอมหลักฐานชัดยังพลิ้วเลย

เสร็จปุ๊บ บังเอิญเจ้าที่เห็นพอดีกำลังส่งมาให้กับภรรยาหนึ่งในแรงงานไทย อืม

ตัวเอกสารที่บอกว่าแรงงานไทยจะต้อง

คือสาระสำคัญก็คือว่าไม่ติดใจ

โดยมันเป็นเอกสารแบบฟอร์มที่เขียนแบบนี้อยู่แล้ว

ก็คือคือเขียนในข้อความเลยครับว่าไม่ติดใจ

ถ้าที่ฉันเป็นแรงงานฉันต้องเขียนแบบนี้เองแล้วก็เซ็น

ถ้าคนไทยอยู่สปอร์ตนั้นพาสปอร์ตอย่างเงี้ยสมมติตัวอย่างนี้
แต่ก็ต้องจ่ายเงินอีกสามหมื่นกว่าบาทในการเดินทางกลับ
จริงแล้วเนี่ยรัฐบาลมีงบประมาณนะครับ
เจ้าหน้าที่รัฐรู้อยู่รู้อยู่
การเดินทางรัฐเขามีงบประมาณในการช่วยเหลือ แรงงานไทยอยู่แล้ว

ผมจะรอดูว่าอาทิตย์นี้หรือจันทร์
คนไทยต้องได้กลับร้อยสามสิบกว่าคน
มันต้องมีคำตอบถ้าไม่กลับเพราะอะไร

พยายามพูดถึงมาตราสี่สิบสี่มากในช่วงจังหวะนี้เกี่ยวกับกระทรวงแรงงาน

หลังจากที่มีการเปิดโปงสื่อมวลชนทุกสำนักพร้อมใจกัน

อันนี้มันเป็นเหตุผลที่พนักท่านนายกท่านมีเหตุผล

พระท่านรัฐมนตรีท่านมีเหตุและมีผล
มันจะไปบังเอิญทำไมแรงงานไทยร้อยสามสิบกว่าคน

แล้วลูกเมียเขาว่าทำไงรอความหวัง
ต้องกู้หนี้ยืมสินร้อยละสิบร้อยละยี่สิบ
แล้วส่งภาพที่เขาอดหยาก
มันเจ็บปวดนะครับต้องเรียรายเงินกัน

เรื่องนี้ที่ดูไบมันเกี่ยวกับที่

เกี่ยวกับเด้งเปลี่ยนตำแหน่งย้ายลาออก

คือเกี่ยวไม่เกี่ยวผมว่าพระท่านท่านมีเหตุผลส่วนตัว

แต่มันมาบังเอิญบังเอิญ
ที่คนไทยร้อยสามสิบคนนะออกมาร้อง
ออกมาร้องผ่านสื่อออกมาร้องผ่านผม
ให้ผมเนี่ยเป็นตัวแทนในการร้องทุกข์กล่าวโทษ
มีอำนาจสืบสวนสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริง

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมกันช่อกงประชาชน
หรือเรื่องของพรบกันเรื่องค้ามนุษย์
เพราะว่าผู้ใดแสวงหาประโยชน์จากมนุษย์ด้วยกันเนี่ย

พักแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับตำรวจ

ว่าที่ไปร้องหลังจากนี้ทำอะไรบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการ

คือเอางี้ฉันกำลังงงว่า
ตกลงต้องเป็นกระทรวงแรงงานจัดการ
หรือว่าต้องเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจัดการคะเรื่องนี้ค่ะ
คือคืออย่างนี้ครับตามตามที่มันเกี่ยวข้องฮะ
เมื่อทนายสงการนะครับทางคุณสงการนะครับ
เอาเอกสารมาให้นะครับแล้วก็ แล้วก็บรรยายเกี่ยวพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนี้นะครับเราก็รับเรื่องไว้แล้วนะครับ
โดยท่านผู้การสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับท่านพลโทสุธิพงษ์วงปิ่นนะครับ
ท่านรับไว้นะครับแล้วก็สั่งการนะครับให้ทางผมนะครับ
แล้วก็ทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวนของสำนักงานตรวจคนเมือง
ดำเนินการตรวจสอบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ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
กฎหมายเข้าเมืองกับกฎหมายค้ามนุษย์
หรือกฎหมายอื่นที่มีความเกี่ยวเนื่องกับสองกฎหมายหลักนี้ครับ อืมค่ะท่าน
ท่านรองถ้าเราเราเอาว่าเป้าของงานนี้เนี่ยนะคะ
คืออยากให้คนไทยได้กลับบ้านเร็วที่สุด
คำถามคือมันเป็นงานของสตมหรือมันเป็นงานของกระทรวงแรงงานคะ คืออย่างนี้นะครับ คือหลังหลังจากที่ทราบเรื่องนะครับ เราก็ได้ประสานกับทางกระทรวง
การต่างประเทศนะฮะทางองค์การองค์กงสุลนะที่ดูแล ทางมีมีสถานทูตต่างๆอยู่ทั่ว
ทั่วโลกอะครับใช่ไหมครับเราก็ประสานไป
เขาบอกเรื่องนี้ทางเขาเคยรับเรื่องไว้ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว
เป็นเรื่องที่เขาดำเนินการอยู่แล้ว
นะครับในการที่จะช่วยเหลือคนไทยกลับมา
รับเรื่องก่อนสตมนะครับ
ดำเนินการหลอกคนไปจริงไหมแล้วก็
ดำเนินการความผิดที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องค้ามนุษย์
เปล่าอย่างเงี้ยครับ รองคะถ้าถ้าสมมุติฟังอย่างนี้เนี่ยนะคะ
คนที่จะพาคนไทยกลับบ้านเนี่ย เดี๋ยวนะต้องเป็น

คะ ครับ

แต่ที่จะดำเนินการว่าถ้าเป็นไปตามที่ทนายสงการพูดทั้งหมด
จริงแล้วคนไทยอยากกลับบ้าน
คนไทยร้อยกว่าคนที่รออยู่เนี่ย ต้อง ต้องติดต่อ
อย่างนี้ครับผมยกเคสดีกว่าครับ ต้องติดต่อใครคะ
มีพวกแก๊งคอนเซนเตอร์เป็นต้นนะครับ ที่มากระทำผิดที่เมืองไทย
แล้วบางทีเขาถูกหลอกมาเขาแก๊งคอลเซนเตอร์จากเมืองจีน
บางทีถูกหลอกมาแล้วก็โดนบังคับให้ทำงานเรื่องคอร์เซนเตอร์
ถ้าทำไม่เข้าเป้าก็อาจจะโดนทุบตีหรือกักขังหน่วงเหนียวเป็นต้น
แล้วเขาโทรไปแจ้งญาติเขาที่เมืองจีนว่าเขาเนี่ยถูกหลอกมาทำผิดที่เมืองไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ทางสถานทูตจีนก็ประสานมาทางสถานทูตไทย
ให้ไปช่วยเหลือเหยื่อ ทางตำรวจไทยก็เข้าไปช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเสร็จก็ดูว่าผิดทำผิดกฎหมายไทยไหมถ้าทำผิดก็ดำเนินคดีก่อน
อย่างเงี้ยครับ ก็ย้อนกลับไปถ้าเกิดที่ต่างประเทศตรงนู้น
ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยฮะก็ต้องประสานกับตำรวจของดูไบ
เพื่อไปดำเนินการเข้าใจไหมครับ ค่ะแล้ว
แล้วที่ท่านท่านรองได้คุยไหมคะ
ไม่ครับอันนี้เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศครับ
ไม่ไม่ดิฉันกำลังจะถามแค่ว่าเขาบอกไหมคะ
เขาดำเนินการถึงขั้นไหนแล้วนะคะตอนที่คุยกัน
ทางนี้กระทรวงเทศบอกว่าถ้าถ้าทางสื่อมวลชนจะสอบถามให้สอบถาม
ที่เขาและกระทรวงเทศได้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวตามต่อค่ะท่านรองค่ะ
แต่ยังไงฝากท่านด้วยหลังจากที่รับเรื่องไปแล้วนะคะ
เวลาเหลือค่อนข้างจำกัดแต่ว่าเราได้ประเด็นแล้วขอบคุณท่านรองนะคะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้จะเรียกทางพยานมาสอบเลยครับ
ถ้ามีความผิดปรากฏเกี่ยวเนื่องกันในเมืองไทย
หรือเกี่ยวข้องกับตรงไหนเราก็รีบเนินการทันทีครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปยังไง เหลือเหลือไม่ถึงสองนาที ครับครับ ครับ
ขนาดที่ออกอากาศสดอยู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ยังไปขู่แรงงานไทยว่าให้สัมภาษณ์ระวังให้ดี
นี่ครับท่านผู้ชมครับฟ้องให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศได้เห็นเลยนี่
เขาบอกว่าทนายสงกรานต์คะเรื่องที่ให้สัมภาษณ์และมีรูปของกลุ่มแรงงานที่ในข่าวอะ
มันจะมีผลกระทบไหมคะหนูกลัวเนี่ยเขาจะไม่ได้กลับมาค่ะ

เดี๋ยวนะอันนี้คือเจ้าหน้าที่สังกัดอะไรคนที่ขู่เนี่ย
ก็คือเขาบอกว่ากลัวสามีเขาที่มาเปิดโปรงเอาข้อมูลให้ผมเนี่ยจะไม่ได้กลับ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ถ้าฟังจากท่านรองเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คือคนที่จะดำเนินการแล้วเขารับเรื่องแล้วเนี่ยต้องเป็นสังกัดกระทรวงต่างประเทศแล้วนะ

เจ้าภาพงานนี้ สำคัญ มันต้องเริ่มจุดจากสำนักงานตำรวจนี่แหละเป็นหน้าด่าน เชิญค่ะ
ไอ้พวกที่ไปขู่เขาไอ้เจ้าหน้าที่ที่ไปบางคนนะครับ
ที่ไปดำเนินการแบบเนี้ย เมื่อข่าวเป็นแบบนี้นักข่าวไปขุดวงแตก
ต่างคนต่างแขวนหลวงพ่อโกยแล้วตอนนี้นะครับ
และเชื่อว่าพนักท่านนายกเอาให้สุด
ผมจะเป็นปากเสียงเองว่าท่านนายกทำถูกแล้ว เอาให้ถอนรากถอนโคน เอาให้หมด อ่า
เดี๋ยวตามต่อ เดี๋ยววันจันทร์อาจจะเอาคลิปมาเปิด อ่า
บอกไว้ก่อนเดี๋ยวตามต่อวันนี้หมดเวลา ครับ
ขอบคุณทนายสงการค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
หมดเวลาของเราวันนี้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่นะคะ
จันทร์ถึงพฤหัสมาทุ่มตรงวันศุกร์วันเดียวที่เราจะมาหกโมงสี่
พรุ่งนี้เจอกันหกโมงสี่สิบสวัสดีค่ะ